คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุระทึกฮะ
แล้วก็ไม่สามารถช่วยคนที่ประสบเหตุได้เพราะอะไรคุณ
คือรถพ่วงคันหนึ่งอยู่เลนขวา

ปรากฏว่ารถพ่วงพุ่งเข้ามาชนท้าย
จนหัวพ่วงขาด
แล้วก็กระเด็นไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
แต่ที่ไม่สามารถช่วยคนขับรถพ่วง
ที่ติดอยู่ในซากรถได้เพราะอะไรคุณ
คือสายไฟมันพาดตกลงไปในน้ำด้วย

เป็นอุบัติเหตุรถใหญ่ชนรถใหญ่นะครับ
นี่แหละฮะได้เห็นวงจรปิดไปแล้วนะฮะ
ว่ารถบรรทุกจอดเลนขวาจะกลับรถ
ส่วนรถพ่วงพุ่งเข้ามาชนท้ายอย่างแรง
จนหัวพ่วงขาดนะครับ
และทำให้รถไปชนเสาไฟฟ้า
กระแสไฟรั่วลงไปในน้ำ
ส่วนหัวรถพ่วงจมอยู่ในน้ำ
คนขับถูกอัดติดพวงมาลัย
ญาติและครอบครัวได้แต่ตะโกนคุณ
ได้แต่ตะโกนเรียกคนขับสุดเสียง
เพราะไม่สามารถที่จะลงไปช่วยได้
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ เจ้าหน้าที่มาแล้ว ไม่ใช่มันนานเกินแล้วทำไมไฟฟ้ารู้ว่าทำไมนั้นโทรไปแล้วทำไมไม่ตัดเลย นั่นสิเป็นชั่วโมงแล้วทำไมทำ
คุณผู้ชมฮะลูกก็เป็นห่วงพ่อนะ
ญาติญาติก็เป็นห่วงคนขับนี่แหละครับ

หน้าบริษัทแห่งหนึ่งริมถนนสายสามสองหนึ่งมาลัยแมน

ในพื้นที่หมู่สามตะบนสะพังลาน

ก่อนหน้านี้ตำรวจสพสะยายสม
รับแจ้งอุบัติเหตุรถพ่วงชนท้ายรถสิบล้อ
มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายใน

หัวรถพ่วงเนี่ยนะฮะก็นี่ตกลงไปในคูข้างทางนะครับ
แล้วก็มีนายมาโนธสิริภัยบูลอายุสี่สิบปี
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในซากรถ
กู้ภัยชาวบ้านยังไม่สามารถลงไปช่วยเหลือได้
เพราะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้น
สายไฟฟ้าขาดแล้วก็แช่อยู่ในน้ำ
กระทั่งเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าได้ทำการตัดไฟนะฮะ

กู้ชีพกู้ภัยสามารถลงไปช่วยเหลือได้
แต่คุณพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงสามารถนำร่างออกมาได้นะครับ
ทีนี้คนขับรถสิบล้อที่ตอนแรกเนี่ย
จอดรอเพื่อจะกลับรถนะฮะก็คือนายสายันวิหกนะครับ
เขาเปิดเผยบอกว่าเขาขับรถออกมาจากตำบลสะพังลาน

จู่รถพ่วงของผู้ตายเนี่ย
ลักษณะคล้ายกับแข่งกับรถอีกคันหนึ่ง

แล้วก็มาชนท้ายรถของเขาอย่างจังนะฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจก็ต้องเรียกคนขับรถบรรทุกสิบล้อคันนี้นะฮะ

และคนขับรถบรรทุกอีกคันหนึ่งคุณ
คาดว่าจะแข่งกันมากับรถพ่วง
มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ

รถพ่วงเนี่ยพุ่งข้ามไปเลนนู้นเลยนะฮะ โอ้โห